คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงธุรกิจของเหล่าดารา

ก็เพิ่งจะเปิดตัวธุรกิจเสื้อผ้าไปหมาดเลย
ภายใต้แบรนด์ที่ใช้ชื่อของตัวเองนี่แหละค่ะ
และล่าสุดนะคะก็ได้มีการจัดงานเปิดรันเวย์แบบเต็มรูปแบบ

หันมาทุ่มทุนสร้างธุรกิจส่วนตัว
ด้วยหนึ่งสมองและสองมือของตัวเอง
สำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถ

ที่ล่าสุดเปิดรันเวย์ให้บรรดาคนรักแฟชั่น

ที่เจ้าตัวออกแบบเองทั้งหมด
โดยครั้งนี้มีบรรดาเพื่อนในวงการบันเทิง
ทั้งชมพู่อารยา ปูปรายา ไอซ์อภิษฎา

ที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับข้าง

สามีหนุ่มจิรายุทธ์เป็นป๋ากระเป๋าหนักควักเงินลงทุนให้เต็มที่
แต่งบประมาณทั้งหมดไม่ถึง แปด หลักอย่างที่ลือกันแน่นอน
ใจที่ที่ทุกคนให้ความร่วมมือใน
ในการสนับสนุนในการทำเสื้อผ้า
ครั้งนี้ของมี่ค่ะคิดเองออกแบบเองหมดเลยค่ะ
นั่งปักจนถึงตีสี่ตีห้าทุกวัน

แบบ มาเยอะกว่างานแต่งงานอีก
ผมเป็นคนที่เขาเป็นคนที่เห็นว่าเวลามี่รักอะไร
แล้วอยากจะทำอะไรเขาก็จะแบบสนับสนุนเต็มที่มาก
แล้วก็แบบ เอ ไอ อะเซ็นเช็คเซ็นเช็คเซ็นเช็คนี่แบบเบอ

ประสบอุบัติเหตุระหว่างเตะบอล

แต่อาการตอนนี้ดีขึ้นแล้ว

เพื่อให้เอมมี่ทำหน้าที่แม่บ้านและพยาบาลอยู่ข้างกายค่ะ
มีไปเตะบอลขาหักลูกแตก
นู่นนี่นั่นอะไรจริงจังค่ะเข้าเฝือก
ต้องไอ้เนี่ยสามขา

ยิงออนใหญ่เลยอะตอนนี้คือ